ดูศึกสายเลือดที่พยาวหน่อยนะฮะพี่กับน้องฆ่ากันตายซะแล้ว
ความจริงที่หมู่บ้านจะมีงานบุญด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
สพดอกคำใต้ ไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายในหมู่บ้านดงสุวรรณ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลดงสุวรรณอำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพยาวนะครับ
มาถึงก็นี่ฮะเจอศพของนายไพโรธหานจริงอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนพื้นดินข้างห้องครัว
นี่นายไพโรธที่เสียชีวิตนะครับ สภาพศพถูกมีดฟัน ตามร่างกายนะฮะ
ทั้งลำตัวที่คอด้วยที่ศีรษะด้วย ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
เป็นพี่ชายของนายไพโรธ ชื่อนายจำลองหานจริงอายุห้าสิบแปดปี
นี่ฮะ เขาก็ถือมีดพระอยู่นะครับรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
ไม่ได้หลบหนีไปไหนตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำดำเนินคดี
นี่มีดเล่มที่ใช้ก่อเหตุนะฮะโอ้โหพี่ชายฟันน้องจนตายซะแล้ว
ภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ พี่สะพ้ายของผู้ตายนะครับ
ของผู้ก่อเหตุ บอกว่าก่อนเกิดเหตุครอบครัวกำลังเตรียมเครื่องทัยทาน
สำหรับทำงานบุญงานสลากพัดอยู่นะครับ แล้วอยู่อยู่นายไพโรธผู้ตายเนี่ย
ที่เป็นน้องชายของสามี ดื่มเหล้าเมามาเลย แล้วมีอาการเหมือนคนคลุ้มคลั่ง
ถือมีดด้วยนะเดินเข้ามาก่อกวนหาเรื่องแล้วมาไล่ฟันเพื่อนบ้าน
สามีของเธอก็พยายามเข้าไปห้ามแต่น้องชายไม่พอใจ
เอามีดหันมาจะฟันพี่ชายอีก ทำให้พี่ชายเนี่ยเห็นท่าไม่ดี
ต้องไปคว้ามีดพระมาฟันสวนออกไปหลายทีจนกระทั่งฝ่ายน้องชายคือนายไพโรธ

ฆ่าคนนั้นไล่ฆ่าคนนี้อะ อืม กับมีดไอ้เขาก็เป็นแม่ยิงเขาก็ไปเข้า
ถ้าแฟนปีมันมาเลี้ยวผมน้อยนี่แฟนปีอาจจะตาย
ปีกว่าค่ะ อืม
ตำรวจคุมตัวนายจำลองผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ระบุอ้างว่าขณะเกิดเหตุน้องชายนายไพโรธนะฮะ
กำลังเมาแล้วก็คลุมคลั่ง แล้วก็เอามีดมาไล่ฟันชาวบ้าน
ไล่ฟันตัวเขาด้วยที่เป็นพี่ชาย เลยต้องเอามีดพระเนี่ยมาป้องกันตัว
เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นเขาก็เลยฟันตอบโต้น้องชายไปหลายที
มีดก็ไปโดนน้องจนเสียชีวิตแต่ยืนยันว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวจริง
มันเด็ดนะมันถึงว่า มันมีโอกาสที่จะฆ่า
ถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันนี้เอามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักนะครับ
วันนี้พ่อของผู้ก่อเหตุ ซึ่งก็คือพ่อของผู้ตายด้วย
นี่ฮะ ที่เราไปคุยด้วยนะครับเขาบอกเขาเสียใจมาก
ลูกชายสองคนเนี่ยมาฆ่ากันเองนะ
ฝั่งของนายไพโรธที่เสียชีวิตเป็นลูกคนที่สอง
พ่อบอกว่ามีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้าเวลาเมาก็คลุ้มคลั่ง
ทำร้ายชาวบ้านเกเรก้าวร้าว
ตัวพ่อเองก็เคยถูกไพโรธลูกชายทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุก็คือจำลองนี่คือลูกชายคนโต
เป็นคนขยันทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว
ตอนนี้พ่อบอกพ่อเสียใจมากจนพูดไม่ออก
นี่ครอบครัวเพิ่งสูญเสียหลานชายที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปไม่นานนะฮะ

นิสัยบดี ทำลายปอมาตลอดอะ โทษโทษโทษ โอ้กระป๋อมันมีค่าอยู่แล้ว
เนี่ยนิสัยตึงบดีอีปอกก็ถึงว่า

มีสามคนแม่หญิงคนผู้ชาย
นี่ไอ้ไอ้สองตัวเนี่ย
แล้วถึงวันนี้ก็กินกับไอ้หมอตี

ความจริงหมู่บ้านจะมีงานบุญงานบุญสลากพัด

รอรับศพนะฮะส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด